ใครที่เป็นสวหรือว่าสูงวัยอย่าเพิ่งหมดกำลัง

คุณพ่ออีทสุประวัติของเราคุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นคนสูงวัยที่มีสุขภาพกายสุขภาพใจดีเยี่ยมเลยนะ
พอถามอายุแล้วอุ๊บตกใจเบาแปดสิบเอ็ดปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ

วิ่งรอกการทำงานก็เก่งนะคะ
ล่าสุดนี่ขอปาดหน้าดารารุ่นลูกนะ
คว้ารางวัลดาราสมทบชาย
จากละครสะท้อนปัญหาครอบครัวแล้วก็ผู้สูงวัยค่ะ
อย่างเรื่องริมฝั่งน้ำค่ะ

เลยขอคว้าตัวมาถามถึงเคล็ดลับความแข็งแรง
มาฝากรุ่นแฟนรุ่นใหญ่บันเทิงไทยรัฐด้วยนะ
แหมเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อค่ะเชิญเลยจ้า
บุหรี่นี่เลิกให้เด็ดขาดเลยบุหรี่อันตรายมาก

แต่ว่าอย่ากินให้เมาซะจนขาดสติ

จะเป็นประโยชน์ในการที่สูบฉีดเลือดอะไรต่ออะไร
แต่ให้พอดีพอดีผมเนี่ยประมาณสักเดือนละสองครั้ง
จากกินทุกคืนเลยเมื่อสมัยก่อนนี้
กับกรุ๊ปของตัวเองอย่าไปตามอย่างครับ
พื้นฐานเบสิก ง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ
เลิกเหล้านะเลิกบุหรี่แค่นั้นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่นะหากิจกรรมทำซะ
ใช่ทำอะไรตลอดตลอด สมองนี่จะไม่อัลไซเมอร์เด็ดขาดนะ คือทำอะไรตลอดถูกต้องแล้วที่สำคัญนอกเหนือจากว่า
เราหากิจกรรมอะไรทำตลอดสุขภาพจิตค่ะสุขภาพจิตต้องดีสุขภาพกายก็จะดีตาม
อายุก็จะยืนร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อันนี้คือ
จริงแล้วทุกคนน่าจะรู้กันดีแหละเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบง่าย
แบบเบสิกแบบนี้นะคะแต่ที่สำคัญเลยก็คือทางใจถ้าเราจิตใจดีสุขภาพจิตดี
ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นไปนะจ๊ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนโดยเฉพาะสว
อย่างที่บอกผู้สูงวัยที่รู้สึกว่าตัวเองอายุเยอะแล้วจะหมดไฟอะไรอย่างนี้
อีทเป็นตัวอย่างเพราะว่าพ่ออีทนี่ก็เป็นแบบว่าบุคคลในวงการบันเทิง
คร่ำวอร์ดอยู่มานานมากแล้วก็มีผลงานดีๆผลิตผลงานดีๆออกสู่แบบสังคมเราเยอะมาก
ผลงานละครเวทีผลงานโอ้โหต่างมากมายจริงนะคะ